จริงแล้วเนี่ยมันเป็นงานแต่งของเพื่อนเขา

เป็นงานแต่งมันก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นพิธีในช่วงแรก

ตายแล้ว

ของใครอ่ะ

ไม่ตอนแรกมันไต่พี่ยิ้มตั้งแต่ก่อนจะ

ไม่ใช่ ดีที่เจมไม่กรีด โทษนะ คะ ดีที่เจมไม่กรีด อะเมื่อกี้ถึงเรื่องอะไร อะต่อต่อ ต่อ
ดีที่ไม่กรี๊ดครับ คลิปเต้นคลิปเต้น

จริงในคลิปทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่
เริ่มต้นงานพิธีตอนเช้าจนไปถึง
After Party อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า แต่จริงๆแก๊งเราก็เป็นแก๊งที่แบบเปิดโป๊ะหลายอย่างเหมือนกันเพราะล่าสุดพี่เกรทเองก็โดนเปิดแล้วเหมือนกันเปิดวาร์ปเหมือนกันมีคุยกับพี่เกรทใช่ไหมครับ อันนั้นขอให้เป็น
รื่องของพี่เกรทดีกว่าครับ อย่าให้โอ้ยอย่าให้อย่าให้มาถึงผมหลอนครับ